คุณผู้ชมอีกหนึ่งภาพหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเช้าวันนี้นะคะ
ก็เป็นการเปิดบ้านของป่าเปรมตินสุรานนท์นะคะประธานองค์คมนตรี
เปิดบ้านพักศรีเสาเทเวศให้คณะรัฐมนตรีเนี่ย
ไปรดน้ำดำหัวแล้วก็อวยพรปีใหม่ไทยหรือว่าวันสงกราน
บอกด้วยนะว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยคือเพื่อน
แล้วก็ยืนยันกับประชาชนเลยว่ารัฐบาลนี้ไม่โกงหรอก ครับ
ถือเป็นธรรมเนียมที่ปฏิบัติกันทุกปีนะคะที่พลเอกเปรมตินสุรานนท์
ประธานองค์คมนตรีจะเปิดบ้านพักศรีเสาเทเวศให้นายกรัฐมนตรีและคณะ
รวมถึงพลเอกประวิทย์วงสุวรรณที่อาการป่วยดีขึ้นแล้วค่ะ
แล้วก็ผู้บัญชาการเหล่าทัพต่างไปอวยพรแล้วก็ขอพรเนื่องในวันปีใหม่ไทยหรือว่าวันสงกรานต์
ปีนี้ถือว่าคึกคักเหมือนทุกปีที่ผ่านมานะคะ
พลเอกเปรมก็ขอให้นายกทำงานเพื่อคนอื่นให้สำเร็จผล
ขอพระบรมีของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นเกราะกำบังให้ทำความดีเพื่อประเทศชาติบ้านเมือง
ไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันหน่อยค่ะ
พวกเราพูดได้เต็มปากว่า
รัฐบาลของนายกไม่โกง
เพราะว่าเป็นคนที่เห็นแก่ส่วนรวมจริง
คนที่จะซื่อสัตย์สุจริต
ต้องเป็นคนที่มีความคิดกว้างไกล

หรือพวกพ้องพี่น้องที่อยู่ใกล้ชิด
ขอ อัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
คุ้มครอง นายกและ พวกเรา ทุกคน

เป็นกรอบกำบัง
ให้เราได้ทำแต่ความดี
เพื่อ พระองค์ท่านและเพื่อชาติบ้านเมืองของเรา
ซึ่งนอกจากนายกแล้วก็คณะรัฐมนตรีแล้ว

ที่ได้ไปขอพรเนื่องในวันสงกรานด้วย

ค่ะบอกให้ป่าเปรมอายุยืนยืน
เอาสักหนึ่งร้อยยี่สิบปีไปเลย

ถ้าอยู่จนถึง๑๒๐ปีสงสัยจะต้องคลานกันแล้วล่ะ

ก็จะอยู่เคียงข้างประเทศชาติบ้านเมืองไปตลอดนะคะ
และทุกวันนี้ก็ยังคงเป็นห่วงชาติบ้านเมืองอยู่
จากนั้นก็ใช้กระบอกฉีดน้ำ
ให้กับสื่อมวลชนอย่างอารมณ์ดีด้วย
เอาไปดูความเคลื่อนไหวของพักการเมืองกันหน่อยค่ะ
พักพลังประชารัฐนะคะ

และว่าที่สอสอทั้งแบบแบ่งเขตและบัญชีรายชื่อ
นายอุตมะสาวนายนหัวหน้าพักบอกว่า

ก็จะต้องเตรียมตัวกันหน่อยแล้วก็ต้องเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลให้ได้ค่ะ
เช่นเดียวกันกับนายสนทิรัฐสนทิจิรวงเลขาธิการพักบอกว่า
ถอดสูตรคำนวณสอสอบัญชีรายชื่อจากรัฐธรรมนูลออกมาแล้ว

ก็คือจะได้บัญชีรายชื่อ สิบเก้า คน
สสเขตเก้าสิบเจ็ดคนรวมเป็นหนึ่งร้อยสิบหกคน
ถ้าตัวเลขเป็นแบบนี้เนี่ยก็น่าจะต้องทำงานกันหนักมากขึ้นหน่อย
เบื้องต้นสิ่งที่ต้องระวังคืออย่าให้ผิดคุณสมบัติ
ใครที่ชนะเลือกตั้งสิ่งที่ห้ามทำคือห้ามบวชแก้บนเด็ดขาด
กำชับให้สมาชิกทุกคนเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเลือกตั้งอยู่เสมอด้วย
เพราะว่าพอเป็นรัฐบาลผสมเนี่ยอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะคะ
ส่วนนายนิพิษอินทรสมบัติรองหัวหน้าพักประชาธิปัตย
ได้ยื่นร้องเรียนต่อกรกตให้ตรวจสอบการทุจริตการเลือกตั้ง
เขตเลือกตั้งที่สองจังหวัดพัทธลุงค่ะ

แล้วก็ภาพถ่ายกลุ่มไลน์กรรมการบริหารภาคการเมือง
ชนะการเลือกตั้งในพื้นที่ด้วย
บอกว่าอาจจะถึงขั้นยุบพักเลยก็ว่าได้
ยังระบุด้วยนะคะว่ามีพยานบุคคลที่พร้อมให้ข้อมูลนะ
แต่ต้องขอให้กรกตดำเนินการสั่งคุ้มครองพยานด้วย
เพราะที่ผ่านมามีการโทรข่มขู่พยาน
จนทำให้ต้องหนีไปอยู่ต่างจังหวัดค่ะ
ส่วนคดีของนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่
ที่มีผู้แทนทางการทูตเข้าร่วมสังเกตการ
วันที่ หก เมษายนที่ผ่านมานะคะ
นางสาวบุษดีสันติพิทักษ์โฆษกระทรวงการต่างประเทศบอกว่า
กตเนี่ยมีการเชิญเอกอัครราชทูต สิบเอ็ด ประเทศที่ส่งผู้แทนไปร่วมสังเกตการณ์ให้พบรองปลัดกระทรวงต่างประเทศในวันที่
แล้ว ซึ่งรองปลัดกระทรวงการต่างประเทศก็บอกว่าผิดหวัง แล้วก็เป็นห่วงกังวลต่อการปรากฏตัว
ของผู้แทนทางการทูตที่สนปทุมวันนะ

เป็นการไปให้กำลังใจหรือเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้
แล้วก็เป็นสิ่งที่เกินเลยภารกิจทางการทูตด้วย
ถือเป็นการแทรกแซงกิจการภายในของไทย

และพันธกรณีทางการทูต
จึงอยากขอให้สถานเอกอัครราชทูตประเทศต่าง
ดำเนินการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกค่ะ

สำหรับการที่มีตัวแทนของสถานทูตต่างมาสังเกตการณ์